คุณผู้ชมคะความปลอดภัยอยู่ที่ไหน
ขณะที่บ้านตัวเองแท้เนี่ยยังไม่ปลอดภัยเลย
น้องวัยสิบสี่คนนี้เขาไปเข้าห้องน้ำที่บ้าน

ปรากฏว่าตรงช่องลมนี้มีมือถือโผล่ออกมา
เหมือนกับจะถ่ายภาพน้องถ่ายคลิปน้อง
ตรงช่องลมแคบเนี่ยแต่น้องมองเงยไปเอ้ามือถือใคร
ใช่แล้วคุณคิดดูสินี่คือห้องน้ำบ้านตัวเอง

มีคนจะแอบถ่ายคลิปพ่อน้องถึงตามมาช่วย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอประจันตคามที่ปราจินบุรีค่ะ
ตอนที่น้องเขาพานักข่าวพาตำรวจมาดู
แล้วก็ชี้ให้ดูเลยว่าเนี่ยค่ะช่องลมเล็กแค่นี้
คนร้ายคนนั้นมันแอบเอามือถือโผล่เข้ามา

ส่วนหนูก็นั่งแบบนี้กำลังจะทำธุระส่วนตัว ใช่
เงยหน้าไปทางขวาเห็นพอดีเลยค่ะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์มันเกิดสองทุ่มเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทีนี้พอน้องเห็นว่ามีมือถือโผล่มาน้องสติดีนะ
ตะโกนลั่นเลยมีคนมาแอบถ่ายคลิป

แต่ว่ารอบบ้านข้างมันเป็นย่าใช่ไหม

แล้วก็นักข่าวก็ถามน้อง
แล้วมันได้ ถ่ายคลิป อะไร น้องไว้หรือเปล่า มีรอย เท้า ไหม
แล้วน้องได้ถอดเสื้อผ้าหรืออะไรหรือยัง
ฟังน้องเขาอธิบายหน่อยนะฮะ หนูปวดท้องหนูจะมาเข้า

เราได้ยินเสียงอะไรยังไงก่อนครับ

เพราะปกติมันก็เป็นหมาเดินประจำอยู่แล้ว
แล้วทีนี้รอบสองคือมันมีกล้องส่องลงมา
พอดีหนูก็เลยตกใจหนูก็เลยร้องเลย

เห็นเลยใช่ไหมครับว่าเป็นโทรศัพท์ แล้ว ใช่ค่ะ
แล้วพอเราตะโกนเสร็จมีเสียงอะไรไหม

เขายึดโทรศัพท์เราไปแล้วเขาก็วิ่งหนีเลย

ตกลงเขาได้ถ่ายอะไรน้องหรือเปล่า
หรือว่าน้องถอดเสื้อผ้าหรือยัง

พอเพิ่งมานั่งหนูยังไม่ทันที่จะถอดกางเกงถอดอะไรออกเลย
แต่หนูหันไปเห็นซะก่อน

ถ้าหนูถอดเสื้อผ้าถอดกางเกงทำธุระแล้วเนี่ย

แล้วก็ลองอัดลองกล้องแบบมุมเดียวกันเนี่ย

คือคว่ำตรงกล้องมาแล้วก็ถ่ายมันก็เห็นเป็นมุมต่ำลงมาอยู่แล้ว
แต่ว่าบ้านตามต่างจังหวัดเขาก็จะมีช่องลมระบายอากาศแบบนี้
แล้วก็จะเห็นในทิศทางที่เห็นน้องโป๊เลยแหละ
น้องบอกว่าดีที่หนูยังไม่ได้ถอดเสื้อผ้านะ
ค่ะแต่ทีนี้พ่อน้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามคนร้ายนะ

เจอเป็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งเป็นฮอนด้าสีดำจอดอยู่ไม่เจอคนแล้วอะค่ะ
แล้วทีนี้พ่อก็เลยเหมือนกับถ่ายรูปนี้ไว้ด้วย
แล้วไปบอกผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่มาตรวจสอบหน่อย
พอผู้ใหญ่เห็นมอเตอร์ไซคันนี้อุ๊ยนี่มันเป็นของลุงคนนึงในหมู่บ้านนี่แหละ
ก็ไปเรียกคุณลุงคนนึงอายุหกสิบเอ็ดปีมาให้ดู
นี่คุณลุงคนนี้เขาบอกว่ารถผมเอง
แต่หลานผมน่ะยืมขี่ออกมาจากบ้านตอนทุ่มหนึ่ง
แล้วสามทุ่มนะหลานผมมันกลับมาบ้าน

มาบอกกับผมว่าอะไรรู้ไหมบอกว่ารถเสียเนี่ยจอดฝากเขาไว้อยู่

ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นแป๊บเดียวนะ
หลังจากที่หลานบอกว่ารถเสียผู้ใหญ่บ้านมาตามลุงเลย
ให้ไปดูซึ่งคุณลุงเองก็ไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ

ถ้าเกิดว่าเองไม่ได้ทำผิดเองก็ออกมาชี้แจงสิ
แต่ถ้าเกิดเองทำผิดจริงก็ไปขอโทษเขา
หลานบอกแบบนี้เดี๋ยวผมไปขอโทษครับ
แต่ตอน เช้า ไม่เจอตัวแล้วนะคะ หลานหนีไปเลยแล้ว แล้วตอนนี้อยู่ไหมฮะไม่อยู่ครับ
ฝั่งน้องน้องก็กังวลค่ะเพราะว่าอยู่แบบนี้หวาดระแวงคุณ
จะกล้าเข้าห้องน้ำในบ้านตัวเองได้ยังไง
เพราะว่าตัวคนก่อเหตุก็ยังไม่ได้มาขอโทษเลย
อยากให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวดำเนินคดีนะคะ
ตอนนี้น้องพ่อแม่น้องเขาก็พาไปแจ้งความข้อหาบุกรุกยามวิการ
แล้วก็กระทำอนาจารย์อยากให้ตำรวจเร่งตามตัวนะคะ
ขนาดอยู่ในบ้านนะคุณนะ โอ้เป็นภัยจริงเลยนะฮะ นั่นน่ะสิ ใช่ค่ะ